บอกคนไทยไม่แห่ไปเที่ยวนอกเหมือนเช่นทุกปีแล้วล่ะ

แล้วก็กระแสอเจ้าก็ทำให้คนไทยเที่ยวไทยกันเยอะ
แต่งชุดไทยกันเที่ยวรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
ทำให้เงินสะพัดอยู่ในบ้านเรานะครับ
โดยห้องพักในเมืองหลักอย่างจังหวัดภูเก็ตขอนแก่นชนบุรี
ปัจจุบันตอนนี้มียอดจองในช่วงเทศกาลสงกรานที่ถึงนี้
เกือบเต็มแล้วนะครับอยู่ที่ร้อยละแปด
ใครอยากไปเที่ยวเมืองใหญ่เหล่านี้เมืองท่องเที่ยวเหล่านี้
ก็ต้องรีบจองตั้งแต่เนิ่นตอนนี้ยังจองทันไหม?
วันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะจองทันอยู่นะฮะ
โดยนายภูริวัฒน์ลิ้มถาวรรัฐนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ
หรือว่าสธนประเมินนะครับว่าเป็นผลมาจากรัฐบาลประกาศ
วันหยุดเพิ่มอีก๑วันคือวันที่สิบสองเมษายน
ประกอบกับการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวเมืองกรองที่เข้มข้นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าทททก็ส่งผลให้ยอดจองที่พักของเมืองรองก็เพิ่มมากขึ้นร้อยละหกสิบด้วยเช่นกันนะครับ
อย่างเช่นจังหวัดเชียงรายจันทบุรีแล้วก็จังหวัดนครพนม
ที่มียอดจองห้องพักเพิ่มมากขึ้นครับ
และเทศกาลสงกรานปีนี้คาดว่าคนไทยจะเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น

ก็คือจังหวัดพระนครสิทธิยาลบบุรี

แต่งกายชุดไทยและแสดงออกถึง
วิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะครับ

ดิตชัยรัตนานนท์อุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว

จำนวนคนไทยที่เดินทางกับบริษัททัวร์
เพื่อไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงสงกรานปีนี้เนี่ย
ลดลงร้อยละสิบเห็นได้จากแพ็คเกจท่องเที่ยวในประเทศ
นิยมอย่างเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
ก็เริ่มปรับลดราคาลงปรับลดราคาลงนะฮะ

จากปกติที่ทุกปีเมื่อเข้าสู่ช่วงของเดือนเมษายน
ถือว่าเป็นช่วงพีคในการไปเที่ยวต่างประเทศนะ
จองที่นั่งในการเดินทาง
จองที่พักในต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ย

แต่ปีนี้ยังจองกันไม่เต็มนะครับ

โดยมองว่ากระแสการแต่งชุดไทยในขณะนี้แหละ
ที่ช่วยให้คนไทยเที่ยวไทยในช่วงสงกรานมากยิ่งขึ้นนะครับ

นายยุทธศักดิ์สุพศรเปิดเผยว่ากระแสอเจ้าจากละครดัง

หันมาแต่งชุดไทยไปเล่นน้ำสงกรานมากขึ้น
โดยททได้จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์มากขึ้น
เน้นให้นักท่องเที่ยวเที่ยวตามรอยอดีต
เช่นสารพันท้ายนรสิงห์ที่จังหวัดสมุทรสาคร

หรือว่าขุนหลวงสรศักดิ์ที่เป็นหนึ่งในตัวละครเรื่องบุภเพสันนิวาสด้วยนะครับ

ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติศาสตร์ในละคร
แล้วก็ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับในละครด้วยนะฮะ

แต่ถ้าเราจองไปแล้วเต็มจังหวัดรองก็ยังมีนะ

อุดหนุนกันหน่อยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยเองนะคะ